ไอโหลดแล้ว คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

สวัสดีค่ะ

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจ
สดิ์ค่ะ ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ ท็อปดารณีนุชประสุตนา

ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่อง
แม่บ้านควรรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง โอ้ขอต้อนรับ

การดูดวงประจำสัปดาห์ค่ะ วันนี้เนี่ยนะ
ตรงกับคุณแม่หรือ เปล่า ช่วงนี้หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหน จะมีเกณฑ์เป็นม่ายไม่รู้ตัว ตรง ไหมตรงไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยคุณลูกคะ

อนแล้วค่ะ อุ้ยข้ามปีแล้วด้วย แต่ลูกนี่งูพิษจริง ๆ เลยนะขอบใจค่ะ ยอมยอมเรื่องนี้ยอม

ในช่วงโหราแซ่บ โหราแซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อยากรู้ว่าพวกเราจะดวงดีแค่ไหน

เพราะฉะนั้นเรามาอัปเดตดวงนะคะ

ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ

ไปรีบหยิบกระดาษปากกามาจดเลย

มาเริ่มเลยสำหรับเอาใจคนเกิดเดือนนี้ก่อนละกัน
แล้วให้เดือนพฤษภาคมกันก่อนเลย

ไม่ใช่เราได้ไพ่อะไรได้ไพ่เจ้าชายดาบ

ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จมาถึง
อีกอันนึงโอ้โหเลิศมากเก้าถ้วย

แล้วต้องระวังเล็กความรัก
ลักซ้อนซ่อนเร้นซ่อนเงื่อน

ไม่ทันแล้วเกิดมาหกสิบปีแล้ว

ถ้ามีโอกาสก็ขอพรที่องค์

จากความสามารถของตัวเอง
ไม่ต้องกังวลนะพฤษภาสบายใจได้ ถูกต้อง
เรามาเดือนมิถุนาเลยดีกว่า
มิถุนาได้ไพ่จักรวาลแล้วก็เจ้าหญิงเหรียญ ชื่อดูดี

การเงินโดดเด่นเป็นที่สุด
จักรวาลนี่ความรักเขาบอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วจะมีความสุข
แล้วค่ะอาจารย์ ส่วนการงานเขาบอกว่างานประจำโดดเด่นกว่าการลงทุน จะมีคนให้เลื่อนตำแหน่งขยับขยายงานแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่าพิสูจน์ความสามารถศักยภาพของตัวเอง อุ้ยตั้งตัวเลย เอาความสามารถของเราที่มีทั้งหมดเนี่ย ขุดมันออกมาแล้วคนจะเห็นความสามารถนั้น ต่อไปเลย ออกมา ต้องกล้าที่จะทำ เดือนต่อไปกรกฎาคมได้ไพ่ห้าดาบกับแปดถ้วย ศักยภาพออกมา
จะห่างเหินจากคนรัก ในเรื่องความรัก
ห่างเหินจากคนรักไม่ค่อยได้เจอกัน

แต่ห้าดาบในเรื่องการงานเด่นที่สุด
โดยเฉพาะเกี่ยวกับวิศวกรสถาปนิก

การเงินเขาบอกว่าจะได้มาจากผู้ใหญ่ส่งเสริม

เช่นไปให้ใครยืมเงินไว้อยู่ดีก็เจอลูกหนี้

แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพ

เป็นอยู่ พระเจ้าทำไมมันช่างเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ นี่ต้องระวัง
เรื่องของอะไร คนป่วย โรงพยาบาล อ่า มูลนิธิรามาธิบดีส่งมาเลย แม่อยาก แม่อยากได้อะไรไหม แม่อยากได้อะไรไหมอาหาร ป่วยจิตป่วยจิต แม่ป่วยมากเลยอะ
ต่อไปค่ะสำหรับเดือนสุดท้ายในเบรกนี้แล้วนะคะกันยายนค่ะ
กันยายนได้เจ็ดดาบแล้วก็ได้ไพ่ราชินีดาบ
กันยานี้ผู้หญิงดีกว่าผู้ชาย อ๋อเหรอ
ผู้ชายต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาคดีความต่างต้องระวัง
ค่ะ แต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงกลับเด่นในเรื่องของงาน
ทั้งงานประจำทั้งการลงทุนจะมีช่องทางการลงทุนใหม่เข้ามา
ผู้หญิงเด่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นภรรยาเนี่ยให้ออกนำไปเลย
ถ้ามีโอกาสก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการค้าขาย แชร์เล้งเอี๊ยะแชร์เล้งเอี๊ยะคือเทพเจ้ามังกรเขียว
คุณต้องไปไงที่บ้านหม้อ บ้านหม้อวัดทิพยวาลี
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปแล้วเรื่องความรักล่ะคะ
ความรักไปที่เดียวกันเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเจ็ดดาบต้องระวังรักลวงตา
โดนหลอก ไม่ใช่เราเราไม่ได้เกิดเดือนนี้เราอย่าไปตื่นเต้น เราไม่ได้เกิด หลอก ไม่เป็นไรเรา คือ
ง่ายเราอย่าไปทุ่มเท ความรักนี่เราต้องเผื่อใจ ใจด้วย
รักตัวเองรักพ่อแม่แล้วก็รักเขานิดหน่อย
คือรักเนี่ยไม่ใช่รักด้วยใจอย่างเดียวต้องรักด้วยสมองด้วย
ใช้สองซีกทำไมแม่เข้าใจ

คือแม่เลยอยู่จนมาถึงป่านนี้ไง
แต่พูดถึงเนี่ยอัปเดตมาเนี่ยแต่ละเดือนเขาดีทั้งนั้นเลยนะ
แต่ก็มีแบบว่าจุดให้แบบว่า ระวังนิดหน่อย ระวัง
แต่ตอนนี้อีกเจ็ดเดือนที่เหลือคะ
ยังไม่หมด ครู่พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ชมกันต่อค่ะ